มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ปกติเวลาโจรเขาจะเข้าไปขโมยของเขาก็ต้องมีการดูลาดเหล่าใช่ไหม ครับ
โจรรายนี้เขาไปขโมยต้นไผ่มงคลอยู่ที่หน้าร้านขายวัตถุมงคลในอำเภอหาดใหญ่
วิธีการดูลาดเหลาของเขาให้เนียนคือการยืนปัสสาวะรถเสาไฟฟ้า
ให้ดูเนียนก่อนและสิ่งที่เขาขโมยไปคือกระถางต้นไผ่มงคลซึ่งอยู่ข้างจุดที่เขายืนปัสสาวะนั่นแหละ
ครับ มือก็จับตรงนั้นไว้ปัสสาวะแต่สายตาเนี่ยไม่ได้มองของตัวเองเลย
มองต้นไผ่บ้างมองคนที่ผ่านไปผ่านมาบ้างมองรถที่ผ่านไปผ่านมาบ้างพอปลอดคนก็หยิบไปเลยนะคะ
แต่ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้สิคะแต่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
บันทึกไว้นะคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีไปก่อเหตุขโมยกระถางต้นไผ่มงคล
ขออนุญาตเซ็นเซอร์บางส่วนไว้นะฮะ
อยู่ที่หน้าร้านยูอีนะคะร้านนี้ชื่อร้านยูอีถนนไทยอาคารเปิดเป็นร้านจำหน่ายวัตถุมงคลค่ะ
โดยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนนะมาจอดที่ข้างๆร้านแล้วก็เดินมาเรื่อยๆมายืนปัสสาวะที่เสาไฟฟ้าที่หน้าร้านนี่แหละพร้อมกับหันซ้ายหันขวาดูลาดเลาก่อน
ทีนี้ปลอดคนปลอดรถ เดินไปยกกระถางต้นไผ่มงคลขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุการณ์นายธนวินวุฒิวิสิตสกุลเจ้าของร้านบอกว่าต้นไผ่ต้นนี้คนร้ายที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยซื้อมาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
การที่ร้านถูกขโมยของเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองแล้วครั้งแรก คนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยวัตถุมงคลถึงในร้านนะคะก็เลย แก้ไขเองติดกระจกนิรภัย ครับ
แต่ทีนี้คนร้ายมาขโมยต้นไผ่ซึ่งอยู่หน้าร้านไปขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดกล้องวงจรปิดในบริเวณถนนสายนี้ให้หน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกส่วนเหตุการณ์นี้เข้าแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.หาดใหญ่ค่ะ ครับ